คุณผู้ชมครับเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาเกิดเหตุการณ์มีเด็กผู้ชายอายุเพียงสี่ขวบถูกพ่อแท้
เอาสากทุบหัวและตามร่างกายเสียชีวิตอยู่ในห้องพัก
ตำรวจบุกไปรวบตัวพ่อได้เมายาหลอนอยู่เลยแต่ลูกตายไปแล้ว
เป็นตำรวจสนภาษีเจริญบุกเข้าไปจับกลุ่มชายอายุสี่สิบเอ็ดปีในห้องเช่า
ในซอยเพชรเกษมสามสิบหกแยกหนึ่งสี่แขวงบางจากเขตภาษีเจริญ
แล้วก็มีของกลางเป็นสากะเบือหรือไม้ตีพริกเปื้อนเลือดอยู่หนึ่งอันนะฮะ
ช่วงเย็นของเมื่อวานเนี่ยตำรวจรับแจ้งว่า
ห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลบางไผ่มีการรับตัวเด็กชายอายุสี่ขวบ
ถูกพ่อแท้ซึ่งมีประวัติใช้ยาเสพติดคุ้มครั่งทำร้ายจนตาย
มีแผลชะกันตามร่างกายอาการสาหัสตอนแรกเนี่ยสาหัสแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
สอบปากคำภรรยาของผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นแม่ของเด็กด้วยก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุเธอไปธุระ
ปล่อยให้ลูกอยู่กับสามีสองคนในห้อง
พอกลับมาพบว่าลูกชายถูกสามีที่คุ้มครั่งทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็อยู่โรงพยาบาลแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถยื้อชีวิตลูกเอาไว้ได้
เช้าวันนี้ครอบครัวของเด็กชายวัยสี่ขวบได้มีการเชิญพระสงฆ์
ไปทำพิธีเชิงดวงวิญญาณตามความเชื่อทุกคนก็ยังโศกเศร้าเสียใจอยู่
ขณะที่ทางด้านของนางอัญชาลีซึ่งเป็นยายของเด็กเองก็บอกว่า
ตอนนี้ครอบครัวเสียใจมากไม่มีใครคาดคิดเลยว่าพ่อแท้
จะทำร้ายลูกได้ขนาดนี้นะฮะทั้งที่พ่อลูกคู่นี้รักกันมากเหลือเกิน
หลานชายเป็นเด็กอายุสี่ขวบวัยกำลังน่ารักร่าเริงแล้วก็ฉลาดพูดเก่ง
ทุกคนก็รักมากไม่คิดเลยว่าจะจากไปก่อนวัยอันควร
ล่าสุดตอนนี้ตำรวจสนภาษีเจริญยังคงสอบสวนพ่ออยู่
อาชีพเขาก็มีอาชีพรับจ้างสูบซ่วมนะครับหลังก่อเหตุที่ฆ่าลูกแล้วเนี่ย
ก็ยังคงมีอาการเหมือนลอยหลอนเหมือนคนที่แบบเสพยามานะฮะ
ตอนนี้ยังไม่รู้ยังไม่ยอมรับว่าเป็นคนลงมือฆ่าลูกตัวเองนะครับ